เป็นเรื่องที่คุณยายอายุแปดสิบสองปี

เพราะว่าตัวคุณยายกับผู้ต้องหา

ยายต้องแจ้งจับลูกในไส้แท้

ทั้งติดยาเสพติดไม่ทำงานทำการ

ไปดูจังหวะช่วงที่ตำรวจเนี่ยพาตัวผู้ต้องหาไปทำ
แผนเมื่อลูกเจอกับแม่

ลูกชายก็ก้มกราบแม่เลยฮะ

ลูกชายเพิ่งจะขุดและเอาไปขาย

ขโมยทั้งมันขโมยทั้งข้าวที่จะใช้กิน

เทือนใจทั้งแม่ทั้งลูกเอาตัวผู้ต้องหาก่อน

อายุสี่สิบปีกราบขอโทษแม่

ลูกอะสำนึกผิดแล้วที่ลูกอะ
ขุดมันสัมปะหลังของแม่เอาไปขาย
แล้วแม่ก็คือแม่ประจวบเหงขุนทศ
อายุแปดสิบสองปีต้องไปแจ้งตำรวจ

อยากจะแจ้งตำรวจแหละแต่ว่าอยากให้จับลูกไปดัดนิสัยหน่อย

ตำรวจเอาตัวลูกฉันไปหน่อยเอาไปเอาไปจัดการหน่อย
แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
กลายเป็นแม่เป็นเจ้าทุกข์ชี้ตัวผู้ต้องหา
ซึ่งมันก็กลายมาเป็นนาทีแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
หลังน้ำตากันกลางไร่มันแบบนี้
ตัวแม่ประจวบเองเนี่ยนะคะร้องห่มร้องไห้
ทีมงานมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคุณยายประจวบ
คุณยายก็เล่าให้ฟังยายบอกว่าลูกฉันเนี่ยนะ
มันติดยาเสพติดมันเสพยาบ้ามันไม่ทำงานทำการอะไรเลย

ลูกมันยังขู่ทำร้ายแม่แท้อีก
จนล่าสุดค่ะตัวคุณยายทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้ว
ว่าเพราะลูกชายเนี่ยขโมยข้าวเปลือกไปสามกระสอบ
มูลค่ามันประมาณพันกว่าบาท

กว่าบาทมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายหรอก

มันเป็นข้าวเปลือกที่เพิ่งเก็บเกี่ยว
แล้วจะเอาไว้กินกันในครอบครัวน่ะมันยังขโมยไป
อกจากนั้นยังแอบไปขุดมันในไร่ไปขายอีก

ที่ฉันเสียใจเพราะว่าไม่จำเป็นต้องขโมยหรอก
ถ้ามันอยากได้มันก็มาขอฉันดีสิ

พอเห็นแบบนี้ยายก็เลยบอกว่าตัดสินใจ
บอกลูกสาวที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ

ให้ตำรวจมาจับตัวลูกชายคนนี้ไปลงโทษตามกฎหมาย
ยายบอกว่าที่ฉันทำเนี่ยฉันหวังดีกับลูกนะ
เพราะฉันไม่อยากให้ลูกฉันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ไม่อยากให้คนในครอบครัวเดือดร้อนเพราะเรื่องแบบนี้อีกนะคะ